แล้วก็ต่อเนื่องจากในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อสักครู่นี้ด้วย
กรณีผู้ปกครองของน้องนักเรียนหญิงอายุ สิบสอง ปีอยู่ม หนึ่งนะคะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชายนาฏ
ผู้ปกครองไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าลูกสาวถูกครูพระข่มขืน
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยสองครั้ง ครั้งแรกเดือนตุลาคม ครั้งที่สองเดือนพฤศจิกายนครับ อืม
ไปแจ้งความแล้วตอนแรกเนี่ยคุณแม่บอกว่าเหมือนกับคดีไม่มีความคืบหน้าก็ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชัยนาท
ทีนี้ค่ะทางตำรวจบอกว่าก็เดินหน้าให้ต่อเรื่องของคดีไม่ได้แบบโอ้ละเลยอะไร
คดีแรกเนี่ยเรื่องถึงอายการและคดีแรกก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคม
แต่ว่าคดีที่สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แต่สิ่งที่ผู้ปกครองของน้องผู้หญิงคนนี้ติดใจก็คือทางโรงเรียนนะคะ
ทางโรงเรียนยังปล่อยให้คุณครูคนนี้สอนอยู่เลย
ทำไมไม่เห็นตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบทำไมไม่ให้พักงานไปก่อนอะไรก่อน
แล้วก็ล่าสุดคุณครูคนนี้ติดต่อมาทางครอบครัวของน้องผู้หญิงผู้เสียหายด้วยนะ
บอกว่าจะจ่ายเงินให้สองแสน
แต่คุณแม่บอกเลยว่าไม่รับเงินแล้วก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
คุณครูคนนี้ชื่อว่านายดำรงอายุสี่สิบปี
สอนวิชาภละศึกษาอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชัยนาธค่ะ
ตกเป็นผู้ต้องหาข่มขืนน้องนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งอายุแค่สิบสองนะคะ
ครั้งแรกเนี่ยยี่สิบแปดตุลาคมปีที่แล้ว
ครั้งที่สอง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปีที่แล้ว
อย่างที่บอกว่าคดีแรกเรื่องถึงอายการแล้ว
คดีที่สองอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ล่าสุดวันนี้นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
แล้วก็คุณแม่ของน้องนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งที่อายุสิบสองปีเป็นผู้เสียหายคนนี้ค่ะ

พอมีข่าวพอแม่ไปร้องศูนย์นำรงธรรมแล้วก็เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ข่าวดังเนี่ยนะ
ครูคนนี้ติดต่อผ่านญาติของคนรู้จักขอไกล่เกลี่ย

แล้วก็บอกเลยว่าสองแสนนี้ให้ไปก่อนนะ
แล้วจะส่งเสียค่าเล่าเรียนโรงเรียนประจำให้ด้วย

ไม่ขอรับเงินไม่ขอรับความช่วยเหลือใดทั้งสิ้น
จะขอดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
คุณแม่ก็เลยบอกว่าคู่กรณีเนี่ยนะ
หวานล้อมคนที่รู้จักของแม่คนแถวบ้าน
ญาติญาติคือไปหวานล้อมทุกคนรอบตัวหมดเลย

จะจ่ายเงินเยียวยาจ่ายค่าเสียหายให้
แต่แม่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกสาวคุณแม่
เกินกว่าจะรับได้สิ่งนี้จะเป็นแผลในใจของลูกสาวคุณแม่ไปตลอดชีวิต
เงินไม่สามารถทดแทนสิ่งที่สูญเสียไปได้ค่ะ
จะยื่นข้อเสนอเป็นเงินอะไรมาให้แล้วก็อาจจะส่งน้องเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะเขาบอกว่ายื่นให้ประมาณสองแสนนะคะซึ่งตรงนี้เราก็ได้ปฏิเสธ
นะคะจะขอดำเนินการให้ถึงที่สุดอะค่ะ
แล้วลูกเราโดนกระทำขนาดเนี้ย ถ้าเราเห็นแค่ตรงตรงเนี้ย
ว่าอะไรก็แทนกันไม่ได้อะค่ะ

ดำเนินคดีกับครูพละคนนี้อย่างถึงที่สุดตรงไปตรงมา
เพราะไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเด็กคนอื่นอีกนะคะ
ซึ่งทางโรงเรียนเบื้องต้นบอกว่าตั้งคณะกรรมการสอบแล้วแล้วก็สั่งย้ายไป
เรียบร้อยแล้วครูคนนี้แล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดี

พันธุ์ตำรวจเอกเชษชัยเชษฐศิริผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรวัดสิงห
บอกว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ
กรณีที่ผู้ต้องหาให้คนไปหวานล้อมไกลเกลี่ย
พยายามจะจ่ายเงินสองแสนชดใช้ความเสียหายอะไรต่างเหล่านี้
ตำรวจบอกว่าถ้าเป็นจริงก็ไม่ส่งผลต่อรูปคดีอะไรนะคะ
เพราะว่าคดีนี้เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
ที่ไม่สามารถยอมความกันได้
ส่วนเรื่องเงินทางครอบครัวของน้องผู้เสียหาย
จะรับหรือไม่รับไม่มีผลอะไรกับรูปคดีเลย
ตำรวจยืนยันว่าจะไม่เข้าข้างใคร
ทุกอย่างจะเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ไม่เกี่ยวว่าผู้ต้องหาคนนี้เป็นข้าราชการ
เป็นถึงครูเป็นรับราชการอะไรแบบนี้ไม่เกี่ยว
ตำรวจบอกว่าขอให้เชื่อมั่นว่าคดีนี้
ตำรวจจะดูแลอย่างเต็มที่จะดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วถ้าหากว่าครูคนนี้ที่ตกเป็นผู้ต้องหา
มีพฤติการสอทุจริตเอาเงินมาให้เจ้าหน้าที่
หรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะเข้าข่ายติดสินบนเจ้าพนักงานด้วย
ตอนนี้ก็รอทุกอย่างรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย